บรรยากาศบริเวณรอบท้องสนามหลวงในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ก็มีฝนตกลงมานะคะทำให้ประชาชนที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนั้นเบาบางลงค่ะ
ขณะที่ภาพรวมการจราจรบริเวณรอบสนามหลวงตลอดทั้งวันนั้น
เป็นไปด้วยความสะดวกเนื่องจากว่ามีการจัดจราจรใหม่นะคะ
ติดตามจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนินกลางค่ะ
ในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ประสบกนิกรชาวไทยที่เดินทางเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเริ่มทยอยเดินทางกลับค่ะขณะเดียวกันก็มีกลุ่มจิตอาสานะคะที่ยังคงเดินทางเข้ามาแจกน้ำและอาหารให้กับประชาชนที่ที่ทยอยเดินทางกลับด้วยค่ะ กลุ่มจิตอาสาจากชุมชนมัสยิดบ้านติดดินที่ร่วมกับหลายเครือข่าย
เช่นกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ สมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสาร
โครงการร่วมใจรักภักดีองค์ราชัน และหน่วยงานต่างๆ
ยังคงตั้งซุ้มแจกอาหารน้ำดื่มฟรีให้กับประชาชนที่กำลังเดินทางกลับนะคะ
เพราะต้องการทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงงานหนัก
ดูแลประสบกนิกรชาวไทยและชาวมุสลิมมาเป็นเวลานาน
เช่นการสร้างมัสยิด ทำให้พี่น้องชาวมุสลิมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
คิดว่ายังไงพี่น้องมุสลิมก็ต้องมา หาในหลวง
นะเพราะว่าเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่ง ของพี่น้องมุสลิมเช่นกัน
เพราะท่านก็ได้ช่วยเหลือ พี่น้องมุสลิมในเรื่องของศาสนาอิสลามเนี่ยสร้างมัสยิด อย่างที่ห้วยทราย
ท่านก็ไปทำพื้นที่ให้สามารถที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้จากพื้นที่แห้งแล้งทำอะไรไม่ได้
แล้วก็มัสยิด ท่านก็ไปสร้างให้เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่ายังสร้างไม่เสร็จ ท่านก็ไปสร้างให้เสร็จสมบูรณ์
และอีกหลายๆมัสยิด ในฐานะที่ เป็นมุสลิมแล้วก็เกิดในประเทศไทยเนี่ย
เราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านให้มุสลิมปกครองประเทศไม่ได้แบ่งเรื่องศาสนาเลยเท่าเทียมกันหมด
และในวันพรุ่งนี้ชุมชนมัสยิดบ้านติดดินและเครือข่ายรวมถึงสมาคมปากีสถานจะนำข้าวหมกไก่มาแจกประชาชนชาวไทยและมุสลิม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
ส่วนการจราจรบนถนนราชดำเนินกลางต่อเนื่องไปจนถึงท้องสนามหลวงตลอดทั้งวันนั้นเป็นไปด้วยความคล่องตัว
หลังจัดระเบียบเข้าออกสนามหลวงบริเวณโดยรอบ ทำให้ประสบกนิกรที่หลั่งไหลเข้ามาถนนราชดำเนิน ได้รับความสะดวกตั้งแต่การเดินทางเข้ามา
จนกระทั่งเดินทางกลับ และไม่สับสนเส้นทางจุดต่อรถต่างๆ ที่จะเข้ามาท้องสนามหลวงด้วยค่ะ
ถึงสามทุ่ม ถ้ามาวันไหนเนี่ยหลังๆเนี่ยอีกร้อยวันเนี่ยวันไหนที่คนน้อยผมอาจจะได้เข้าไปสักวันหนึ่งก็คงได้เข้าไป สำหรับการจัดระเบียบการจราจรพื้นที่รอบท้องสนามหลวง
จะอนุญาตเฉพาะรถชัตเติลบัสที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาให้บริการฟรีเท่านั้น
ซึ่งตำรวจจะคัดกรองรถยนต์ตั้งแต่แยกหลานหลวง
ก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ด้านในราชถนนราชดำเนินค่ะ
สำหรับสุภาพสตรีที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
แล้วก็จะหาพื้นที่ค้างคืนฟรีก็สามารถทำได้เช่นกัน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
ซึ่งก็พบว่าได้จัดเตรียมที่นะคะสำหรับสุภาพสตรีเอาไว้ค้างคืนฟรีแล้วค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงาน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
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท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
แต่มีเงื่อนไขว่าจะให้บริการเฉพาะสุภาพสตรีเท่านั้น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
ห้องพักนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา หกนาฬิกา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
ขณะที่ความปลอดภัยผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาระบุว่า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
พร้อมกันนี้โรงเรียนยังมีบริการอาหารฟรีอย่างผัดผักไข่พะโล้
จากบุคลากรของโรงเรียนที่มาช่วยกันปรุงใหม่ๆครบทั้งสามมื้อด้วยจิตอาสา
ในส่วนของโรงเรียนสตรีวิทยาได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการ
ให้เป็นจุดรับรองนะคะแล้วก็ให้บริการผู้ที่มาร่วมงานพระศพ
โดยให้บริการจัดอาหารเป็นอาหารสดนะคะปรุงใหม่เลย
วันละอย่างน้อยหกชนิดนะคะแล้วก็อาหารต้องเป็นอาหารที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ
เราให้บริการที่โรงเรียนตั้งแต่เก้านาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่ม
แล้วก็ช่วงเย็นเราจะออกไปให้บริการโดยแพ็คเป็นอาหารกล่อง
ให้บริการที่ตรงหน้าร้านค้าศึกษาพันธ์
ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้สัญจรไปมาเพื่อเดินทางไปร่วมงานพระศพเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนยังบริการนำอาหารใส่กล่องไปบริการประชาชนที่บริเวณถนนราชดำเนินอีกด้วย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
นอกจากนี้ภายในโรงเรียนสตรีวิทยา วิทยาลัยพาณิชยการบางนา พร้อมกับบุคลากรกว่า สามสิบ คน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
เนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน และอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้ผ้าเสื้อผ้าสีดำเนี่ยขาดตลาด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
แล้วก็ทุกคนพอใจเมื่อเมื่อย้อมเสร็จแล้วก็จะเป็นสีดำเหมือนที่เราซื้อใหม่เลยนะคะ
ประชาชนที่ย้อมเสื้อดำกับวิทยาลัยพาณิชยการบางนามั่นใจได้ว่าจะได้เสื้อดำคุณภาพดี
เซียส ผ้าที่ได้จึงดำสนิทไม่แพ้เสื้อใหม่ ทั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของวิทยาลัยที่ต้องการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
และถือเป็นการทำความดีถวายพระองค์ท่านที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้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
ในรัชกาลที่ เก้า ด้านในพระบรมมหาราชวังเป็นวันแรก ซึ่งภาพรวมการจราจรตลอดถนนราชดำเนิน
นั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อย โดยประชาชนได้รับความสะดวกในการเดินทางค่ะ